ผู้ชมครับวันนี้มีข่าวที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่ในวงการผ้าเหลือง
วงการของพิสุสงฆ์นะครับหลังจากมีการเปิดเผยภาพอยู่ภาพหนึ่ง
แล้วก็ตามมาอีกหลายภาพพร้อมกับแชทข้อความ
ผู้ชายคนหนึ่งลักษณะศีรษะเนี่ยโล้นนะฮะ แล้วก็อยู่ในห้องมีอ่างด้วยเห็นไหม
อยู่กับชายหนุ่มอีกคนนึงซึ่งแก้ผ้าล่อนจ้อน
อันนั้นที่เซ็นเซอร์เพราะแก้ผ้าเลยใช่ไหมไม่ได้ใส่แบบกางเกงในอะไรเนอะ
ใช่คือแม้จะมีอีกคนนึงเห็นไหมฮะมีผ้าผ้าเช็ดตัวเนี่ยคลุมอยู่
คนที่มีผ้าเช็ดตัวคือคนที่หัวโล้นใช่ไหมคะ?
ใช่คนที่คาดว่าจะเป็นพระเกจิชื่อดังเนี่ยนะฮะเป็นระดับเจ้าอาวาสอยู่แถววัดพระรามสามเนี่ย
คือคนขวามือ คนที่จะ ท้วมหน่อยนะครับส่วนชายหนุ่มเนี่ย ที่ผอมเนี่ย
เปลือยท่อนบนเนี่ยนี่เห็นไหมอยู่ในห้องด้วยกันสองต่อสองนะครับ
คือในภาพต้นฉบับเนี่ยเขาจะเห็นใบหน้าชัดเจนเขาบอกอุ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่เจ้าวาดวัดดังแถวพระรามสามหรือเปล่า แล้วไปอยู่ในห้องนอนลักษณะเหมือนเป็นโรงแรมแบบนี้ได้ยังไงอืม
อันนี้เหมือนในกุฏิ นอนนอนกายกันอยู่แบบนี้
แต่ไม่รู้ใครถ่ายนะมันหลุดมาได้ยังไงไม่รู้ นี่นะสามภาพแล้วนะ เออนั่นน่ะสิ
ค่ะ เออเป็นมุมถ่ายแบบ ถ่ายจากบุคคลที่สามไหมหรือยังไง เห็นไหมฮะ
อ่า ไม่รู้อะไรเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับ พวก ยาเสพติดหรือผงหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืมพิมพ์ เสน มั้งคะ คือไอ้ในมุมไอ้มุมกุฏิเนี่ยไม่รู้ว่าใครถ่าย อ่า เดี๋ยวขอดูภาพมุมกุฏิ อ๋อ
ตรงนี้ เออเนี่ยใครถ่ายมันเป็นมุมเหมือนแบบ ใช่ เพราะมีนอนอยู่สองคน
คนหนึ่งเหมือนกับนี่ท่อนล่างสีเหมือนจีวอนแล้วก็ศีรษะโล้น อ่า นั่งเล่นโทรศัพท์
แต่ไอ้อีกสองภาพที่อยู่ในห้องเหมือนโรงแรมแล้วมีอ่างด้วย ภาพหนึ่งอยู่บนเตียง ค่ะ
ภาพหนึ่งนั่งอยู่ที่อันนี้ภาพนี้ อันนี้ถ่ายเองแหละดูทรงแล้วน่ะ
เพราะว่าในมือน่าจะถือกล้องใช่ไหม ถ่ายเองเข้าไปได้ไหม ก็อาจจะถ่ายจากกระจก
ถ่ายสะท้อนจากกระจกไงคะ สะท้อน อ่าอีกภาพหนึ่ง ภาพหนึ่งก็ถ่ายเอง อ่า อีกภาพ หนึ่ง บนเตียง ใช่ไหม นี่เห็นไหม ฮะอ่าอันนี้ก็ถ่ายจากกระจกเหมือนกัน
แต่มันเห็นภาพอีกคนนึงเนี่ยชัดเจนเลย อ่าเขาก็เลยบอกว่าโอ้ใช่หรือเปล่า นั่นสิคะ
คุยกันแบบใช่หรือเปล่าเนี่ยในอ่างแบบนี้ในโรงแรมแบบนี้นะฮะ
แล้วมันก็มีแชทหลุดอีกนะ ไม่ได้แค่มีภาพนะฮะ แชทหลุดเนี่ย มีแชทด้วย
ระหว่างผู้ชายท้วมศีรษะโล้นคนนี้นะคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
อ่าเดี๋ยว อ่านี่ เห็นไหมนี่ ฮะ ฝั่งซ้ายเนี่ย นี่ ไหน ดู
คาดว่าเป็นพระ ฝั่งขวาก็คือชายหนุ่มที่อยู่ในภาพ โอ้แชทหนักซ้ายเลยนะคะเนี่ย
ในห้องในอ่างในโรงแรมด้วยกันอะ พูดมาก็ไม่โทษใครกูโง่เองโง่มากด้วย
เวลาจุดจุดจุดกับคนอื่นพิถีพิถันกับกู ทำลวก ลวก คือทำนองเหมือนกับ ฝ่ายฝ่ายพระเหมือนกับตัดพ้อ
ตัดพ้อชายหนุ่ม ไปนอนกับคนอื่นไปได้ตลอด แล้วมันจะมี อีกแผ่นหนึ่งที่จะคุยกันเหมือนจะซื้อโทรศัพท์ให้เขา
อ่า จะซื้อโทรศัพท์ ไอโฟน ให้เขาด้วยนี่นะฮะ คือมันเป็นหลักฐานที่ โอ้โห
ชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยเขาถึงขั้นไปรออยู่ที่วัดเลยนะฮะ เพื่อจะถามว่าใช่หรือเปล่า
คือคุณผู้ชมส่งมาว่าเมื่อก่อนข่าวพระกับศรีกาก็ช็อกแล้วนะเดี๋ยวนี้เป็นพระกับชายหนุ่มแล้วเหรอ
ทีนี้เราต้องตั้งต้นก่อนว่าถ้าพระกับศรีกาอาบัติปราชิกแน่นอนอย่างที่เราทราบ
แต่โลกะวัชชะโลกก็ติเตียน แล้วสุดท้ายมันอยู่ที่ใจคุณเองนั่นแหละ
ค่ะ ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย
แชทหลุดภาพหลุดตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ โดยเพจ Sunday News ออนไลน์เนี่ย
เขาเอามาโพสต์เอาไว้เนี่ยถ้านี่ดูดูเห็นไหมที่วัดเห็นไหม
ชาวบ้านมารอกันเต็มเลย อ๋อนี่คือจะมารอฟังคำชี้แจงใช่ไหม
เพราะเขาบอกรูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายกับเจ้าวาดวัดคลองใหม่
ย่านพระรามสามชื่อพระมหาวิสัน แล้วหลังจากที่เป็นข่าวดังในวันนี้นะฮะ อุ้ย
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าอาวาสวัดด่านในฐานะเจ้าคณะเขตยานาวา
แล้วก็เจ้าคณะแขวงยานาวาที่เป็นต้นสังกัดของวัดคลองใหม่
ย่านพระรามสามซอยห้าสิบเจ็ดเนี่ยอยู่ในเขตยานาวา
ก็เลยต้องมาที่วัดคลองด่าน นะฮะ วัดคลองใหม่ฮะขออภัย ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขารอฟังคำตอบอยู่ว่าเออไอ้เรื่องอื้อเฉาตรงนี้เนี่ย
มันจริงหรือไม่จริง ไม่ใช่ก็จะได้เออเคลียร์กันว่าไม่ใช่
จะได้กราบไหว้บูชากันต่อใส่บ่งใส่บาทกันต่อ
แต่ถ้าใช่อะจะจัดการอย่างไร นี่เจ้าคณะท่านมาถึงนะฮะ
เจ้าคณะเขตยานาวาแล้วก็เจ้าคณะแขวงยานาวา ท่านก็เข้ามาที่ศาลาการประเรียนนะครับ
เพื่อมาชี้แจงกับญาติโยม ช่วงระหว่างการชี้แจงกับญาติโยม
ก็มีการปิดประตูเหล็ก ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปฟัง นะฮะ
ก่อนที่เจ้าคณะเขตและเจ้าคณะแขวง ซึ่งเป็นพระปกครองของพระมหาวิสัน
เจ้าวาดวัดคลองใหม่ จะออกมาชี้แจงกับชาวบ้าน นะฮะ
บอกว่าพระมหาวิสันตอนนี้เนี่ย ได้ออกจากวัดคลองใหม่ไปแล้ว
และหมดหน้าที่การเป็นเจ้าวาดวัดไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไปอยู่ที่ไหนอย่างไร ชาวบ้านเขาก็ถามต่อแล้วฮะ ค่ะ
เพราะมันไม่เคลียร์ถามต่อว่าเอ๊ะตกลงไอ้หมดหน้าที่เจ้าวาดวัดไปแล้วเนี่ย
แล้วออกจากวัดไปแล้วนี่แล้วคือยังไง แล้วผิดหรือไม่ผิดปราชิกไหม
ไปเสพเมถุนไปทำอะไรกับชายหนุ่มหรือเปล่า แล้วจะจัดการยังไงศึกหรือยัง
นี่เสียงชาวบ้านแบบลั่นเลยนะ
คือสุดท้ายเนี่ยท่านพระครูสถิตบุญยวัฒน์เจ้าวาดวัดด่านในฐานะเจ้าคณะเขตยานาวา
แล้วก็พระมหาอาทิตย์อมโลเจ้าคณะแขวงยานาวา ท่านก็ไม่ได้ตอบคำถามอย่างละเอียดตรงนั้นนะฮะ
ท่านก็ ลุกออกจากโต๊ะจากเก้าอี้แล้วท่านก็ รีบขึ้นรถออกจากวัดคลองใหม่ไปเลยฮะ

ไม่ได้หมีมันจบแล้วไง

จบแล้วไง จบเรื่องนี้แล้วไง นี่ขั้นตอนไง ถ้ารู้จักขั้นตอนไง ครับ

พ้นจากการเป็นการทำหน้าที่เจ้าวาดวัดไปแล้วแล้วยังไง

อย่างเพจที่ลงนี้เขาบอกเสื่อมหนักอลัชชีพระดังย่านพระรามสาม
ควงคู่ขาระเริงรักเปิดกุฏิเป็นฮาเร็มมั่วยา

มันมีทั้งเรื่องของการเสพเมถุน
แล้วก็ยาเสพติดอีกอะ โอ้โหท่านผู้ชมครับที่ชาวบ้านบอกทำไมไม่ให้นักข่าวเข้าคือ โอ้ยตายแล้ว
คือหลวงพ่อท่านไม่ยอมให้นักข่าวเข้าไปฟังการชี้แจง
แล้วตอนชี้แจงก็บอกกับ ชาวบ้านแค่สั้นแค่นี้เอง

ว่าเออตกลงจะเอายังไงต่อนะฮะ
ส่วนคนที่ ได้รับรู้เหตุการณ์เป็นคนแรก
แล้วก็นำเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยนะครับ
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่นะฮะ
แถววัดคลองใหม่ที่พระรามสามนะครับทุกผู้ชมครับ
ชื่อลุงประสงค์อิ่มปรับอายุ๕๘
ปีนี่ลุงประสงค์แกบอกว่าอย่างนี้
ก่อนที่เรื่องจะแดงขึ้นในวันนี้เนี่ยนะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนหนุ่มนะ
ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเดินอยู่แถวหน้าวัดคลองใหม่
แล้วมาถามหาเจ้าวาดวัดคือพระมหาวิสันนะฮะ
พอไปถามว่าเออยังไงล่ะจะหาเจ้าวาดเรื่องอะไร
เขาบอกเขาติดต่อเจ้าวาดไม่ได้มาหาก็ไม่เจอ
โทรศัพท์ก็ถูกเจ้าวาดวัดยึดไป
แล้วก็อ้างว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้าวาดวัด
แฉว่าเจ้าวาดรูปนี้เนี่ยมีพฤติกรรม ชอบยุ่งเกี่ยว
มี เพศสัมพันธ์กับผู้ชาย แล้วก็ส่งข้อมูลเป็นภาพให้ดู

แล้วก็มีภาพที่เหมือนกับถุงยาเสพติดให้ดูอีก
มีภาพภาพหนึ่งนี่พี่วินเขาบอกเขาดูแล้ว ห้องมันคล้ายกับกุฏิเจ้าวาดจริงด้วย
เขาก็เลยเอาหลักฐานพวกนี้เนี่ยส่งไปให้พระปกครองเนี่ยตรวจสอบแล้ว
แต่ เรื่องมันเงียบฮะ เขาก็เลยส่งไปให้กับ สื่อให้กับเพจ ได้เผยแพร่
แล้วกลายเป็นว่าพอวันนี้มีเรื่องดังขึ้นมา
ฝ่ายพระปกครองมาชี้แจงก็บอกแค่ว่าเจ้าวาดไม่อยู่แล้ว
พ้นจากหน้าที่เป็นเจ้าวาดไปแล้ว
ชาวบ้านเขาก็เลยไม่พอใจไงว่าเออตกลงแล้วการตรวจสอบเนี่ยคือมันมันคือยังไง ค่ะ

ขาเนี่ยมารอมาถามว่ารอใคร รอเจ้าวาดรอตั้งครึ่งวันไม่ได้ ก็ไม่ได้ตังค์เขาบอกมามาเอาตังค์ แล้วก็ติดค่าตังค์ค่าอะไรมันก็เลยแฉ ถ้าออกได้ก็ออกทั้งชุดมันก็จบในเรื่องพระเขาจะไปจัดการยังไง ไม่ได้อะไร
ข้างหลังเนี่ยส่วนในภาพในอ่างเนี่ยเป็นภาพข้างหลังที่เป็นรอยสัก
แต่ว่าผมอยากให้ศึกมากกว่าไม่อยากให้ไป
คือโดยสมณศักดิ์เนี่ย
พระมหาประเรียนหกเนี่ย
ถ้าไปที่ไหน ประชาชนแถวนั้นถ้าเกิดเขาไม่รู้เรื่องนี้

รับไม่ได้ ชาวคลองใหม่รับไม่ได้ทุกคน
ไม่งั้นชาวคลองใหม่ไม่มารวมตัวกันขนาดนี้
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ทางตำรวจสอนอบางโพงพางนะครับ
ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็ต้องมาดูแลความเรียบร้อยที่วัดนะฮะ
ส่วนพระลูกวัดรูปอื่นท่านบอกท่านก็ไม่รู้ข้อมูลเหมือนกัน
เกี่ยวกับเจ้าวาดรูปนี้ส่วนผู้ชายที่มีรูปถ่ายคู่กันเนี่ยกับผู้ชายอีกคนนึงเนี่ย
ตรวจสอบแล้วพบว่าเขาเป็นชาวนครสวรรค์ชาวบ้านบอกมาหาเจ้าวาดบ่อย
แล้วที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็อาจจะมีปัญหากับเจ้าอาวาสแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องอาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเงินทองหรืออะไรยังไง
พอไม่ได้เจอเจ้าวาดไอ้ภาพถ่ายต่างที่เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็บันทึกเอาไว้
มันก็เลยหลุดออกมา แต่อีกมุมหนึ่งก็ ก็ถือว่าดีนะ
ไม่งั้นเราก็ไม่รู้นะ อ่าส่วนเจ้าวาดรูปนี้ท่านอยู่ที่ไหนอย่างไร ช่วยกันตรวจสอบ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ ค่ะก็ถ้าอยากชี้แจงจริงก็เนี่ย
คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาก็บอกเหมือนกันนะว่า
หลวงพ่ออยู่ที่ไหนออกมาชี้แจงหน่อยประชาชนอยากฟัง
ที่สำคัญก็คือฝ่ายปกครองของคณะสงฆ์ท่านก็ต้องรีบชี้แจงหน่อย
ญาติโยมจะได้สบายใจนะ ใช่ค่ะ